กันที่นักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่พี่สุนารีราชศรีมานะคะ
ปกติไม่ค่อยออกงานอีเวนต์แต่ครั้งนี้ขนมาทั้งครอบครัวเลย

ทั้งคู่ทั้งครอบครัวเลยคุณที่เห็นอยู่ข้างนี่คือสองคนที่เป็นลูกชายของเธอนะคะ
ซึ่งมากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะทั้งหนุ่มวาวเตอร์สามีรุ่นน้อง
แล้วก็ลูกชายทั้งสองคนน้องอาเทอร์กับน้องฮีโร่
งานนี้สามีหนุ่มจัดเตอร์ไพรส์เลยค่ะ
มอบช่อดอกไม้ให้กำลังใจกลางงานเลยทีเดียวหวานเวอร์นะคุณ
ซึ่งการมาร่วมงานครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวธุรกิจของครอบครัวอย่างเป็นทางการอีกด้วย
โดยตัวเธอเองค่ะตั้งใจลงทุนลงแรงทำธุรกิจนี้
เพื่อเอาใจคนที่ชื่นชอบอาหารไทย
พร้อมกับขอบคุณสามีและลูกชายทั้งสองที่คอยสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ปกติเราทำออนไลน์เป็น homemade อยู่ที่บ้าน
ก็มีน้ำปลาร้าสุนารีนะคะแล้วก็น้ำซอสผัดหมี่โคล่า
จังหวะดีก็พอดีเขาจบมาพอดีระหว่างเขารองานแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรก็
พอดีคุณแม่ทำตรงนี้ขึ้นมาก็เลยเขาก็มาช่วยช่วยได้เยอะเลย
แซ่บครับ พี่สุ โอ้ พี่สุ
ยังน่ารักเหมือนเดิมนะวาเตอร์
ส่วนภาพร่วมเฟรมกับอดีตสามีและลูกชายทั้งสองคน
ที่ถ่ายในงานวันรับปริญญาของลูกชายนั้นนักร้องดังก็บอกว่า
ถือเป็นภาพครอบครัวที่หาดูยากนะซึ่งก็ถือเป็นการให้เกียรติอดีตสามี
ยืนยันว่าไม่กระทบความสัมพันธ์กับสามีรุ่นน้อง
เพราะตอนนี้แฮปปี้สุดบอกรักกันทุกวันเลย
วันนั้นมันเป็นวันที่ฮีโร่เธอเขารับปริญญาใช่ไหมคะ
เหมือนเราก็ให้เกียรติคุณพ่อเขาเนาะ

ก็ให้วาวเตอร์เข้าไปวันที่วันจริงวันรับจริง
แต่พี่ไปวันซ้อมค่ะ

เราก็มีช่องว่างไว้นิดนึงดีกว่า
เพราะว่าให้มันเหมือนเป็นวันของลูกเราอะไรอย่างนี้

พี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะแฮปปี้ไปนานแค่ไหน